คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของปัญหาโลกแตก
คุณผู้ชมท่านไหนเคยเจอเหตุการณ์แย่งที่จอดรถกับเพื่อนบ้านกันบ้าง
หลายคนที่อยู่หมู่บ้านน่าจะเจอเหตุการณ์แบบ
ก็ออกมาโพสต์เรื่องราวที่รถของเธอเนี่ยก็ถูกบ้านฝั่งตรงข้ามเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตีโค้งแล้วมาถีบ

แล้วก็คลิปจากกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้าน
เนี่ย เห็นรถจักรยานยนต์คันนี้ไหมฮะ เจ้าของรถ เนี่ย อันนี้เพื่อนบ้านตรงข้าม
ขี่ตีโค้งมาแล้วเราอาจจะไม่ค่อยเห็นว่าถีบแรงหรือไม่แรงนะ
แต่นี่ถ้าวงกลมจะเห็นว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตีโค้งมา
ถีบรถเบ้นคันสีขาวคันนี้นะครับ
โดยวิจิตราวรพัฒน์กุลพงศ์หรือว่าเซย่ากระทะร้อน เอช ดี

แล้วก็ยูทูปเบอร์ชื่อดังเจ้าของเพจเซย่ากระทะร้อนเอชดีนะครับ
ก็เล่าเหตุการณ์บอกว่า รถสีขาว ชายเธอ
จอดอยู่หน้าบ้านภายในซอยโชคชัยหกสิบหก
ถูกมือดีใช้เท้าถีบแสดงว่าไม่ใช่มือดีแล้ว

เท้าไม่ดีถีบรถของเธอจนเสียหาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เวลาสักประมาณห้าทุ่มห้าสิบสี่นาที

คลิปหลักฐานที่มีคนขี่รถออกมา
โค้งออกมาแล้วถีบรถเบ้นน้องชายเธอชัดเจน
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ต้องย้อนก่อน

เหตุการณ์สักนิดหนึ่งเหตุการณ์นี้
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนก็คือวันที่สี่มีนาคม
คือมีรถเบ้นสีขาวของเพื่อนเซย่านะ
ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของเซย่าเองเนี่ย

ทางศูนย์ยืนยันว่าเป็นน้ำกรดสาดจริง
บริเวณหน้าและข้างรถด้านซ้ายของรถเพื่อนเซย่า

เหตุการณ์นั้นทำให้เกิดความหวาดกลัว
กระทบต่อจิตใจของเซย่าแล้วก็ครอบครัวอยู่แล้ว

คุณแต่ว่ารอบที่เกิดขึ้นเมื่อสี่มีนาต้นปี

เอาผิดใครไม่ได้เพราะว่าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ห้าทุ่มกว่า
รถเบ้นคันสีขาวที่จอดอยู่ในภาพเนี่ย

แต่รถเบ้นคันนี้เป็นของน้องชายเธอ
ก็ออกเอามาจอดอยู่หน้าบ้านเซย่า

เพราะว่าคราวก่อนเราเคยเอาไปจอดลึกเข้าไปในซอยแล้ว
แต่ว่าตรงนั้นกล้องวงจรปิด
มันจับภาพไม่ได้ก็เลยเป็นห่วงรถ
กลัวไม่ปลอดภัยเซย่าก็เลยให้น้องชายเนี่ย
เอามาจอดไว้ที่หน้าบ้านของเซย่าแบบนี้แหละ
และปรากฏว่าเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น

และตีวงพุ่งเข้ามาถีบรถเบนท์ของเธออย่างตั้งใจ
ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นร่องเป็นรอย
อย่างที่เห็นก็ไปแจ้งความไว้ที่สนโชคชัยสี่
เพื่อลงบันทึกประจำวันนะครับ
ทีนี้แหละครับเธอก็เล่าให้ฟังบอกบ้านหลังนี้
เธอก็ซื้อมาอยู่อาศัยได้ประมาณสี่ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ซอยโชคชัยหกสิบหกสามารถทะลุออกอีกซอยหนึ่งได้
แต่มันเกิดความพลุกพลาดจนทำให้มีการปิดซอย
ซอยแห่งนี้เลยกว้างประมาณแค่สามเมตร
และกลายเป็นซอยตันเป็นถนนที่มีภาระจำยอม

ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ
ก่อนหน้านี้จะเคยเกิดเหตุการณ์อะไรต่างนานาเนี่ย

พยายามที่พูดคุยกับบ้านหลังตรงข้ามคู่กรณีมาตลอดสี่ปี
แต่ไม่เป็นผลเธอบอกว่าพอมาก่อเหตุครั้งนี้
และมีหลักฐานชัดเจนพร้อมแหละพร้อมจะขึ้นศาลเลย
แล้วจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดเลยนะครับ
ฟังเสียงของฝั่งเซย่าผู้เสียหายนะฮะ
รถหุ้นส่วนนะคะเคยจอดในซอกแล้วโดนน้ำกรด
ซึ่งตอนนั้นเราไม่มีกล้องวงจรปิดเยอะขนาดนี้
เราก็เลยไม่เห็นว่าใครเป็นคนทำ
แต่เราก็เลยกลัวว่ามันมืดอะค่ะตอนนั้นบางทีมันก็มองไม่ค่อยเห็น
มันเป็นเหมือนมุมแบบลึกเข้าไป ก็เลยต้องจอดตรงนี้
พอเป็นปัญหาขึ้นมาแจ้งคงแจ้งความแล้ว
คุยกันไม่รู้เรื่องทีนี้ก็ต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลแล้วกันนะฮะ

เรื่องของเพื่อนบ้านกับเรื่องของที่จอดรถ
แล้วก็เราก็นำเสนอเมื่อวานเราก็นำเสนอนะ
เรื่องของเพื่อนบ้านกันแล้วจอดรถแล้วก็ทะเลาะกัน

ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องรอเซย่าเขา
อรุมอร่วยกันพูดจากันให้ดีเราอยู่กันตลอดนะ
เห็นหน้ากันตลอดมองไปบ้านตรงข้ามก็บ้านของเธอบ้านของฉัน
คือคุณเซย่าบอกว่าเอาจริงนะเราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันก็ได้
แต่เราก็ไม่ต้องมามีปัญหากันได้ไหม
ไม่ต้องญาติดีต่อกันหรอก แต่ว่าอย่ามามีปัญหากันเลยนะคะ

ทำไงดีคุณมันก็เห็นกันทุกวันนะ